เหตุการณ์นี้ครับมีข่าวบอกว่าทหารหนุ่มคนหนึ่ง
ทะเลาะกับแฟนซึ่งเป็นผู้หญิงและทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วยนะฮะ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตผู้สมัครสาวงามเวทีแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีครับ
แต่ว่าล่าสุดฝ่ายชายเขาชี้แจงแล้วว่าผมไม่ได้ทำร้ายแฟนนะ
ผมพยายามจะง้อเธอแล้วมันเกิดอุบัติเหตุครับ
ตำรวจสภบางแก้วสมุทรปราการครับไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาท
ที่ลานจอดรถที่ห้างแห่งหนึ่งที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ประมาณตีสองกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยครับผู้หญิงคนนี้เหมือนกับหัวแตกอะ
คุณผู้ชมครับก็ต้องพันแผลกันแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณวลิตาอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
เป็นอดีตผู้เข้าสมัครสาวงามเวทีหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เป็นเวทีดังระดับประเทศด้วย เธอเจ็บที่หัวถูกรถเฉียวชน
หลังจากช่วยเหลือปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยส่งตัวไปโรงพยาบาลเสร็จ
แฟนหนุ่มของเธอครับเป็นทหารยศร้อยเอกอายุสามสิบสี่ปีสังกัดกองทัพบก
เป็นคนขับรถเฉียวผู้หญิงคนเมื่อกี้แหละ
และขณะที่ฝ่ายชายเองเนี่ยเหมือนปากเจอปากแตกด้วยครับ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เขาขับรถตามไปดูแฟนที่โรงพยาบาล อืม
แล้วสุดท้ายตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวนะฮะแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือเมาแล้วขับ
เพราะว่าพอเป่าแอลกอฮอล์ปูดเกินกฎหมายกำหนดคุมตัวมาโรงพักครับ
เชิญมาสอบปากคำครับเจ้าตัวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเขาเองแล้วก็แฟนไปนั่งกินดื่มกัน
ที่ร้านแห่งหนึ่งภายในห้างพอร้านใกล้จะปิดก็พากันกลับ
พอมาถึงที่ลานจอดรถนี่นะฮะขึ้นรถเสร็จทะเลาะกัน
เรื่องของความหึงหวงนั่นแหละฮะ พอทะเลาะกันเสร็จแล้ว
ฝ่ายชายเขาเลยประชดฝ่ายหญิงทำร้ายตัวเองต่อยที่หน้าตัวเองฮะ
ทำร้ายใบหน้าของตัวเองเขาบอกว่าผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรผมนะ
ผมทำตัวเองแล้วจังหวะนั้นแฟนผมเนี่ยเขาเลยเปิดประตูรถ
แล้ววิ่งหนีไปผมพยายามจะขับรถตามไปง้อเธอ
แล้วมันพลาดเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนจนแฟนล้มบาดเจ็บ
แล้วก็เห็นว่าประตูซ้ายฝั่งคนนั่งข้างคนขับตอนที่ไปตรวจสอบ
ก็เห็นว่ามีรอยเลือดกระเซ็นติดอยู่ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นหลักฐานเหมือนกัน
ตำรวจก็เก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมด จังหวะนั้นเองพยายามจะหักหลบแฟนแล้ว
แต่ว่าเสียหลักขึ้นเสยไปที่ฟุตบาทลานจอดรถอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของฝ่ายชายนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายแฟนแต่มันเป็นอุบัติเหตุ
รปภของห้างพอเห็นปั๊บก็เข้ามาช่วยเหลือระงับเหตุแล้วก็แจ้งตำรวจครับ
เขาเห็นว่าแฟนเขาเนี่ยหัวแตกเลือดอาบเลยด้วยความเป็นห่วงก็เลยรีบขับรถ
ไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปดูอาการ เขายอมรับว่าแฟนเนี่ยเคยสมัครประกวดเวทีสาวงาม
เวทีหนึ่งในพื้นที่ปฐุมธานีจริงแต่ไม่ได้ตำแหน่งนะ
ก็ขอชี้แจงตรงนี้เพิ่มเติมด้วยครับ